เพลง
ทุกครั้งที่เห็นรุ้งงามทอดยาวไปตามแผ่นฟ้า
ตอนเล็กๆอยากรู้ว่าสายรุ้งทอดไปที่ใด
แต่ใจไม่คิดหาคำตอบ เพลอในความสดใส
อุ่นไปทั้งหัวใจ กอดพ่อมองดูด้วยกัน
เรื่องราวความฝันมากมาย เหมือนรุ้งที่มีหลายเฉดสี
พ่อขอเพียงเจ้าเป็นเด็กดี เจ้าฝันไปเลยไม่ต้องกลัว
อยากคว้าดวงดาวก็ทำได้ไหลนี้มีรอเจ้าทิ้งตัว
ไม่ต้องกลัว พ่อรักลูกหมดใจ
รำร้องพอรู้ต้องการบอก

อยากเอ่ยคำให้พ่อฟัง
ว่าคิดถึงพ่อเท่าไร
ตักนั้นที่เคยหนุนนอน
แววตาอาทรสดใส
ก่อนที่เคยห่มหัวใจ
ปลายรุ้งจะมีหรือเปล่า
ก่อนที่เคยห่มหัวใจ
ปลายรุ้งจะมี หรือเปล่า นี้ สู้สู้โอเค เอ๊ะปรบมือด้วยปรบมือ